การจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารกรุงไทยในวันนี้เป็นการจองซื้อครั้งที่ ห้า แล้วนะครับ
ซึ่งก็หมดลงอย่างรวดเร็วภายในเวลาประมาณ สี่ นาทีแม้ว่าจะเกิดปัญหาเป็นบางช่วงก็ตามครับ
การเปิดให้สั่งซื้อและจองสลากกินแบ่งรัฐบาลล่วงหน้าผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารกรุงไทยนะครับ
เริ่มตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกามียอดสลากสั่งซื้องวดวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้จำนวน สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ เล่ม
และหมดลงอย่างรวดเร็วภายในเวลา สี่ นาที สิบห้า วินาที
มีผู้ที่ได้รับสลาก สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ ราย
เฉลี่ยแล้วได้รับรายละ ห้า เล่มครับ
ส่วนยอดสลากสั่งจองงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมมีจำนวน สองแสน เล่ม
โดยระบบการจองมีปัญหาล่มเป็นบางช่วงนะครับ
เนื่องจากว่ามีผู้ลงทะเบียนสั่งจองมากขึ้น
ทำให้ใช้เวลาในการซื้อจองทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบสี่ นาที
มีผู้ค้ารายย่อยลงทะเบียนทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น ราย
แต่สั่งจองได้ สี่หมื่น รายครับ
ทำให้การซื้อและการจองสลากครั้งที่ ห้า
มีผู้ค้าได้รับสลาก สี่หมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ ราย
เพิ่มขึ้นจากการเปิดจองและซื้อครั้งที่สี่
ที่มีผู้ค้าสลากได้รับสลาก หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบหก ราย
ด้านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้น
ระบุว่าการสั่งซื้อสั่งจองสลาก
มีการกระจายไปตามพื้นที่ต่างมากขึ้น
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ
ประมวลผลสลากซื้อได้แล้วก็พบว่ามีการกระจายที่ดีมากนะครับเช่นเดียวกับคราวที่แล้วส่วนสลากจองเนี่ยเรายังประมวลผลไม่เสร็จนะครับแต่คิดว่าการทำรายการผ่านทางช่องทาง เอ ที เอ็ม ซึ่งทำได้ได้จำนวนมากนะฮะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่ามีการกระจาย
แล้วก็ผู้เข้ามาสนใจทำการจองสลากของเราเนี่ย

ด้านนายทรงพลชีวปัญญาโรจน์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่
ผู้บริหารสายงานบริหารจัดการทางการเงิน
เพื่อธุรกิจธนาคารกรุงไทยยอมรับว่า
มีประชาชนลงทะเบียนสั่งจองซื้อสลากเพิ่มขึ้นประมาณ สองหมื่น รายนะครับ

ธนาคารเตรียมแผนรับมือปัญหานี้ สาม แนวทางคือ
เพิ่มช่องทางการซื้อจองให้มากขึ้น
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือน
ครับคือเร่งประเมินจำนวนการทำธุรกรรม
และหาแนวทางเพื่อลดขั้นตอนการทำธุรกรรมลงอย่างน้อย สาม ขั้นตอน
สำหรับการซื้อจองสลากงวดนี้ผ่าน สาม ช่องทางหลักคือ
ผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารอยู่ที่ร้อยละสิบเอ็ด